เชิญชิม ดูสิ หากไม่ เอา เอาไข่เต่ากี่ลูกนะพี่

ต้องรีบไปกินก่อนเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว

ดิฉันขอเค็มมากกว่าหวาน

เอางี้เลยดีกว่าของพี่ทิเป้เนี่ย ครับผม
ดูมีสง่าราศี มีความเป็นเสี่ยให้ไปทั้งเกาะเลย ครับ

ขนมไปกินแก่เต่าผมเอาเต่ามาเลี้ยงเลย
หน้าร้านเขาจะรู้ว่าไข่เต่าจริง
หอมมันอร่อยแน่นอน
แต่ว่าจะกินเรียกมากินหน่อยเพราะวันนี้ฝนเยอะแน่นอน
ถ้าเกิดเมื่อวานนี้เจอฝนตกในหลายพื้นที่เนี่ยวันนี้

เป็นฝนที่ตกค่อนข้างนาน
นานกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
จะเป็นยังไงปัจจัยที่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมอย่างที่ได้เกริ่นไป

เป็นลักษณะของกลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัว

พอสลายตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพายุมังคุดที่

ในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของประเทศจีน

ก็ปล่อยกลุ่มความชื้นออกมานะครับทำให้ความชื้น

ค่อนข้างเยอะและเช้าวันนี้ครับจุดที่มีฝนตกอยู่

ห้องศรลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงราย
พยาวสุโขทัยแพร่น่านอุตราดิษฐ์เลย
น้องคายอุดรธานีมหาสารคาม

สกลนครนครพนมมุกดาหารศรีสะเกด
ยะโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี
นะครับราชบุรีอายุทยาสละบุรี
นครนายกปราจินบุรีนครปฐมเพชรบุรี
สมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมีกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
มุดปราการฉะเชิงเซาชมบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยตกค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว
นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้จะสังเกตว่ามีการพัดวนของกระแสลมหอบเอาความชื้นลูกใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เกาะฮ่องกงต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
เวียดนามผ่านลาวตอนบนแล้วก็ไปอยู่ในแถวบริเวณ ทางตอนล่างของจีนครั้งหนึ่งนะครับ
พอสลายตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้กลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวออกมาจากศูนย์กลางของพายุดังกล่าว
ซึ่งฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะไปรวมอีกรอบหนึ่งทีนี้ไปรวมกันที่ตรงนี้ครับก็คือในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นี่เอง
จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะของลมหมุนอยู่ ดังนั้นกลุ่มฝนที่เขาอยู่ที่ลาวอยู่ที่เวียดนามเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของลมหมุนตรงนี้นะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ต่อไปยังประเทศอินเดีย ดังนั้นวันนี้จะถือว่าเป็นวันที่ฝนจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะครับจากฝั่งลาวจากฝั่ง

ขึ้น ส่วนบริเวณทางตอนล่างฝนจะตกชุกนะครับนี่คือภาพสถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะอากาศแห้งแผ่ลงมาก็จะทำให้กลุ่มก้อนเมฆบางกว่าปกตินี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วย
จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนฤดูของซีก
เหนือซีกโลกใต้ซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ฤดู
ไม้ร่วงซีกโลกใต้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับวันที่ ยี่สิบสอง นี้ก็จะทำให้อากาศช่วงนี้แปรปรวนเป็นพิเศษนะครับ จะไปไหนก็ติดตามพยากรณ์อากาศด้วยเดี๋ยวผมไปเก็บเต่าเก็บไข่เต่าก่อน เดี๋ยวหายไม่ทัน โอ้โหตื่นยังไม่รู้เนี่ย ตื่นยังตื่นยัง ออกมาเร็วโอ้โห ค่ะครับดีฮะ ครับผม ค่ะ ฮะ โอ้โหตัวใหญ่ โอ้โห แม่วันนี้ไม่ไข่เลยเนี่ย